การอ่านพระมหาคัมภีร์อังกุระอ่านนะคะ
แล้วก็การตอบปัญหาอิสลามของผู้ต้องขังชาวมุสลิม

งานนี้เขาจัดขึ้นมานะคะเพื่อต้องการที่จะให้ผู้ต้องขัง
สามารถอ่านพระมหาคัมภีร์ได้เข้าใจและถูกต้อง
กิจกรรมการอ่านพระมหาคัมภีร์อันกุระอ่านครั้งนี้นะคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแข่งขันอ่านพระมหาคัมภีร์อังกุราอ่าน
และตอบปัญหาอิสลามของผู้ต้องขังชาวมุสลิม
จัดขึ้นภายในเรือนจำจังหวัดระนองค่ะ
และนี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ
การแข่งขันครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้นำศาสนาในหลายพื้นที่
และหลายจังหวัดมาขอเข้าร่วมสังเกตการณ์
ทุกคนก็รู้สึกทึ่งประทับใจในความสามารถผู้ต้องขัง
ทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบคนที่มาเข้าร่วมแข่งขันนะคะ
นายพักดีแก้วเนียนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดระนองบอกว่า
พยายามนำทุกศาสนาเข้ามาสู่ผู้ต้องขัง
เพื่อที่จะเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจ

หลังจากผู้ต้องขังชาวมุสลิมได้รับการสอนเป็นระยะเวลาแปดเดือน
สอนทั้งเรื่องศาสนาเรื่องการอ่านพระมหาคัมภีร์อังกุรอ่านที่ถูกต้องแล้วนะคะ
พบว่าผู้ต้องขังส่วนใหญ่มีความประพฤติดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ยังดำเนินชีวิตตามแนวทางคำสั่งสอนอีกด้วย
ดังนั้นนะคะก็เลยเกิดแนวคิดจัดการแข่งขันอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน
เพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถอ่านเข้าใจหลักศาสนาได้ถูกต้อง
นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการมอบเกียรติบัตรจากจุฬาราชมนตรีให้ด้วยล่ะค่ะ